คุณตำรวจจราจรเขาก็จะต้องทำงานหนักนิดนึง

รถติดก็เครียดเครียด
แล้วโอ้โหสมงสมองสุขภาพจิตมันก็แย่
แต่ถ้าคุณไปเจอกับคุณตำรวจจราจรท่านนี้

โอ้โหเจอลีลาขนาดนี้เข้าไปผมกลัวจะการจราจรมันจะแน่นขนาดกว่าเดิม
จอดรถดูคุณตำรวจนี่แหละช่วยเต้นกันนะคะ
จอดรถดูคุณตำรวจลงไปเต้นด้วยก็มีส่วนคนที่จะข้ามถนนข้ามทางมาลาย
ถูกต้องก็จะไปเจอกับร้อยตำรวจโทธิรพงศ์ศรีศักดา
ตำรวจจราจรสภเมืองพังงากำลังปฏิบัติหน้าที่
อย่างเต็มความสามารถจริง
อยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนสตรีพังงาแบบนี้

อไม่เหมือนใครนะเอาบอกตรงเคยเห็นมาบ้างแหละ
ตำรวจจราจรที่เต้นอยู่หน้าสี่แยกไฟแดงโบกรถ
เพื่อสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่ใช้
รถใช้ถนนสัญจรไปมาแต่ลีลาที่พริ้วไหวแบบนี้

เดียวจะมูลวอล์กแบบไมเคิลแจ็คสันแล้ว
เห็นแล้วต้องเหลียวมอเตอร์ไซค์ขับมายังต้องเลี้ยวหักหลบ
ไม่ขับดีนี่แหละคุณแหม

ผมว่าไปคุยกันหน่อยดีกว่ากับร้อยตำรวจโทษธีรพงศ์ศรีศักดา
ไปถามว่าเอ๊ะทำแบบนี้มานานยัง
อะไรโดนใจให้ทำแบบนี้กันล่ะครับเพ่ ทำให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน มีความสดชื่นมีความสนุกสนานแต่ต้องมีความระ

ระวังมีความตื่นตัวในการขับรถ จะเต้นไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยระวังซ้ายระวังขวาระวังหน้าระวังหลัง ไม่ใช่เต้นอย่างเดียวก็จะบอกเขาว่าให้ระวังเพื่อการใช้รถถนนที่เกิดความปลอดภัย แล้วก็มีความตื่นเช้าขึ้นมามีความ ถึงเหมือนว่า
นุกสนานด้วย อืม ผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะคือถ้ามองในมุมเนี้ย
เช้าบางทีมันตื่นไม่ดี
ขี้ตรงขี้ตายังแบบคาอยู่เลย
อาบหรือเปล่าน้ำล้างหน้าหรือเปล่า

เพราะว่าบางทีรถติดมากมันทำให้สุขภาพจิตเราเสีย
คนก็เครียดหงุดหงิดรู้ว่าทำไมตำรวจไม่บอกสักที
เนี่ยโบกอยู่นะยังไม่หยุดโบกเลย
สุดยอดปรบมือให้กำลังใจ พี่ตำรวจด้วยนะคะ ค่ะ
น่ารักมากเอาล่ะมาดูข้อความไลน์กันบ้าง
ถ้าเกิดคุณผู้ชมถูกสามสิบล้านคุณจะตะโกนออกมาว่าอะไรนะคะ
คุณโสภาษบอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะตะโกนว่า

ส่วนแม่หนุนนะคะตะโกนออกมาว่าจะมีญาติแล้วโว้ย ปกติ ญาติจะเยอะ
เลยนะคะ ปกติไม่ค่อยมาเยี่ยม เหงา นั่นน่ะสินะแล้วก็มีอีกนะคะคุณดาวบอกว่า
ปลดหนี้แล้วจ้า แหมแล้วก็คุณนายน้องบอกว่า
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุ